ความแรกมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับ
มีชายอายุประมาณสักสี่สิบสามปี
ขึ้นไปบนเสาไฟเป็นเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ

สูงทีเดียวเท่ากับตึกประมาณสักเจ็ดชั้นได้นะครับ

น้อยอกน้อยใจมาปีนขึ้นเสาวิทยุแบบนี้

คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพตอนนี้เขาปีนขึ้นไปบนเสาส่งวิทยุสื่อสารของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งผู้เห็นเหตุการณ์ก็บันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับตั้งแต่เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่แหละครับ
ชายคนนี้นั่งอยู่บนความสูงประมาณชั้นหกของอาคารได้ครับ

เพื่อเตรียมพร้อมถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจกระโดดลงมาจะได้ปลอดภัย
โดยพยายามจะพูดคุยกันอยู่นานเพื่อให้ลงมาแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ
จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ บอกว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยเดินเข้าไป
ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่เช้า
ก็คุยโทรศัพท์พร้อมกับร้องไห้ไปด้วย
ก่อนที่จะตัดสินใจปีนขึ้นไปบนเสาวิทยุสื่อสาร
โรยเอกสารลงมาเนี่ยสามแผ่นนะคะ
เป็นเอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
ระบุชื่อคือนายสมรคำใบอายุ สี่สิบสาม ปีชาวจังหวัดหนองคาย
เอกสารข้อมูลทะเบียนราชที่ระบุชื่อ
นางสาวกฤษณาคำใบอายุ ยี่สิบห้า ปี ชาวเพชรบูรณ์
รวมทั้งยังมีเอกสารข้อมูลระบุเบอร์โทรศัพท์มากกว่า สิบ รายการ
ตำรวจก็เลยทราบว่าคนนี้เนี่ยชื่อนายสมรคำใบตามที่ระบุอยู่ในเอกสารค่ะ
ก็คือเป็นชื่อเขาจริงที่เขาโปรยลงมานะฮะ
เวลาผ่านไปตั้งแต่เที่ยงคุณผู้ชมก็สักประมาณสักสี่โมงเย็นที่ผ่านมาสี่ชั่วโมงได้ครับ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกดันัยกิมสูงเนินผู้กำกับการสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
และตำรวจที่มีทักษะในการพูดคุยเจรจาไก่เกลี่ยเข้าไปเกลี้ยกล่อมนายสมรอีกครั้ง
แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะลงมาเลยนะครับ
นอกจากนั้นนายสมรได้เรียกร้องจะหาภรรยาเนื่องจากว่ามีปัญหากับภรรยา
เหมือนทะเลาะกันมาครับแต่ก็ไม่สามารถติดต่อภรรยาได้
และก็ยังพยายามโทรหาภรรยาอยู่ตลอดเวลาครับ
ตำรวจจึงพยายามพูดคุยกันพร้อมส่งน้ำดื่มแล้วก็อาหารให้นะครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ทราบถึงเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว
สั่งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลแล้วก็รักษาชีวิตของนายคนนี้คุณสมรเนี่ยให้ได้
ล่าสุดตอนสี่โมงเย็นที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ก็สามารถเกลี้ยกล่อมชายคนนี้ลงมาได้อย่างปลอดภัยแต่ก็
คงไม่สามารถติดต่อภรรยาของเขาได้นะครับ